คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
บอกว่าให้ไปช่วยเหลือคุณตาคนนี้หน่อย
เห็นอยู่บริเวณเนี่ยคือนอนอยู่บนพื้นถนน
มีแค่ป้ายสองอันนะคะเอาไว้กันแดดกันฝนแค่นั้นเอง

ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมา
เขาก็คือสงสารเห็นใจเอาทั้งอาหารทั้งน้ำ ไปให้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วคนเร่ร่อนคนนี้สรุปกลายเป็นอดีตทหารกล้านะคะ

หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งผ่านเพจบ้านดุงอัปเดต
ว่าเนี่ยพบเนี่ยคนนอนอยู่ตรงนี้เป็นชายชะลาด้วย
ตรงข้ามโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีค่ะอย่างที่เห็นนะนี่แหละค่ะ
มีป้ายค่ะสองอันตรงนั้นไว้บังอยู่แบบนี้
พอไปสอบถามทราบว่าชื่อคุณตาตุ๋ยแก้ววิศรีการค่ะ
นามสกุลจริงจริงคือเขานามสกุลแก้วศรีวิการ
แต่ว่าตอนนั้นความที่ มันหลายสิบปีแล้ว ฝน ตกแรงๆอยู่ไส
ทะเบียนราชก็อาจจะออกเขียนให้ผิดนะคะ

บ้านเดิมเนี่ยอยู่บ้านทุ่งใหญ่นะคะที่อำเภอทุ่งฝนอุดรธานี
ทีนี้ตาตุ๋ยเล่าแบบนี้ว่าจริงมีน้องนะ

ก็เลยมากลายเป็นคนเร่ร่อนอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีแบบนี้

คุณวีรพลรักเสมอวงค่ะแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
เขาก็เลยไปตรวจสอบค่ะไปเจอกับตาตุ๋ย
ตุ๋ยก็เล่าแหละตัวเองเคยเป็นทหารผ่านศึกนะ

ถึงขั้นได้เหรียญสะดุดีเลยนะคะตอนกลับจากรบเนี่ย

ตุ๋ยบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมติดต่อหาน้องชายให้หน่อย

อยู่ที่อำเภอกุฎข้าวปุ้นอุบลราชธานี
ถ้าจะตายอยากไปตายกับญาติพี่น้อง
ไม่อยากอยู่ข้างถนนแบบนี้ค่ะ
คนหนึ่งอยู่ไสครับ อยู่ตรงฝนมันบ่เป็นท่าดอกผู้นี้ เป็นอย่างนี้มันเสียมันอยู่น้ำผัวมันมันก็เลย บ่เลี้ยงเอาอ้ายมันบ่ บ่เลี้ยงเอาพี่น้องมันก็บ่สนใจ โอ้แล้วเนี่ยนะคะ พอเรื่องราวตาตุ๋ยเนี่ยเผยแพร่ออกไปค่ะ

น้องชายของคุณตาตั๋วติดต่อมาแล้วค่ะ

บอกจะรับพี่ชายไปอยู่ด้วย
ดีใจมากที่ได้เจอพี่ไม่เจอกันเป็นสิบปี
ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าตัวเขาทำงานรับจ้าง
เฝ้าสวนแคนเตอร์ลูปอยู่อยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

ก็เลยจะพาคุณตาตุ๋ยไปหาน้องชาย
แต่ว่าอย่างแรกเลยเดี๋ยวต้องไปทำบัตรคนพิการก่อนค่ะ

อยู่นำแม่นบ่ อ่าถ้าว่ามาส่งเนี่ยพ่อก็ดีใจหลายคือกันนั่นล่ะเออพร้อมพร้อมรับเสมอนั่นล่ะเพราะว่าพี่ชายผู้เดียวพิการก็ถือปืนเนี่ยถือระเบิดเนี่ยถือรถส้นเนี่ยนั่นล่ะพิการมาหลายปีแล้ว อืมน้องก็ให้ข้อมูลด้วยเนี่ยแหละ

ถูกปืนถูกอะไรเนี่ย แล้วก็โดนรถชนด้วยนะ ค่ะ
ขณะที่ทางด้านของพันเอกนักรบแก้วพวงงามค่ะ
รองหัวหน้าสำนักงานองค์กรองค์การทหารผ่านศึกนะคะ
ของเขตอุดรธานีเขามีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะ
ยืนยันมาจริงสิ่งที่ตาตุ๋ยพูดเป็นเรื่องจริง

สังกัดอาสาทหารพรานด้วย
ถามชื่อผอบอร้อยผอบอพันชื่อนามสกุลจำได้แม่นหมดตาตุ๋ยอะ
ตอนนี้สำนักงานทหารผ่านศึกให้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะมีการให้ช่วยไปทุกเดือนเลยเดือนละ สองพันถึงสี่พัน บาทค่ะ